อุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะครับ
ล่าสุดช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาน้องชมพู่คุณผู้ชมครับ
เนี่ยด้านหลังของเรา รถเก๋งคันนี้ครับ อืม
คือตกทางด่วนลงมาครับแล้วบนรถเนี่ยมีอยู่สองคนเป็นผู้หญิง
คนขับ๑คนนั่งมาอีกหนึ่งปรากฏว่าตาย๑และเจ็บอีก๑
เพราะว่าส่วนนี้มันยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะฮะ
ตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยฮะช่วงรุ่งเช้าที่ผ่านมาครับตำ

จุดเกิดเหตุที่ไปเจอรถเก๋ง

ในรถเนี่ยมีสองคนเป็นผู้หญิงนั่งคู่กันมาตำแหน่งคนขับหนึ่งแล้วก็ที่นั่งข้างคนขับอีกหนึ่งนะครับ
อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีครับ ตรวจสอบต่อมาพบว่าคนขับตายในที่เกิดเหตุนะฮะ
ส่วนคนที่นั่งข้างคนขับผู้โดยสารนะครับแผลชะกันที่ใบหน้าเจ็บสาหัสก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้ยังไม่พบเอกสารระบุตัวตนว่าเขาคือใครกันนี่ นะฮะยังไม่รู้เลยนะทั้งคนเจ็บคนตายนะครับ ค่ะ
ไปไล่เช็ควงจรปิดครับบริเวณทางขึ้นทางด่วนจุดด่านสุขาภิบาลห้าครับ
รถเก๋งคันนี้จ่ายค่าทางด่วนตามปกติ และก็ขับมุ่งหน้าไปทางถนนพระรามเก้า
ขับมาได้ประมาณสองกิโลครับจู่ๆเปลี่ยนใจหักรถกลับรถยูเทิร์นกระทันหัน
แล้วจะมุ่งหน้าไปทางถนนจตุโชติ โดยที่ไม่รู้ว่าทิศทางสองเลนด้านซ้ายขากลับเนี่ย
เขาถูกปิดด้วยแบรีเออร์คอนกรีตนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะฮะ
เนื่องจากว่าอยู่ระหว่างก่อสร้างทางลงถนนจตุโชติทำให้รถเนี่ยพุ่งชนแบรีเออร์อย่างจัง
แบรีเออร์ประมาณสามแท่งอะครับร่วงตกลงมาด้วยพร้อมกับรถนะฮะ
แล้วก็มีคนเจ็บรวมทั้งมีคนตาย
ตำรวจส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลภูมิพลครับ
พร้อมทั้งตรวจสอบเอกสารการครอบครองรถ
เพื่อพิสูจน์ทราบตัวตนของผู้ตายรวมถึงคนเจ็บด้วย
มีรายงานบอกว่าสองคนในรถเนี่ยเห็นว่าก่อนหน้านั้น
ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านหาทัยราช
เห็นว่ามีการจัดงานไหลสงกรานนะฮะส่งท้ายควันหลงกันเนี่ยนะครับ
แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของปริมาณแอลกอฮอล์อะไรต่างๆ
ก็เดี๋ยวคงจะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไป
ทันทีที่มีความคืบหน้าหรือคำชี้แจงจะรายงานให้ทราบทันทีฮะ